เพราะว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของคลิปเขาก็อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมหน่อย

คลิปหมอผีคนหนึ่งที่
พ่นไฟใส่ร่างคนที่ถูกผีเข้า

ดูไปใช่ไหม วันนี้มีคลิปใหม่ ใช่ คลิปใหม่
เมื่อวานมีพ่นไฟกับหยุดฝน ถูกต้องวันนี้
ก็พ่นไฟไล่ผีแต่เมื่อวานเป็นผู้ชาย
ไปดูนะฮะ

ผีเหรอคะที่ร้องผีหรือคนเอาดีก่อน

เขาบอกว่าเขาอมนี่คือน้ำเทียนจริงนะ

เมื่อวานเนี่ยมีคลิปของผู้ชายคนหนึ่ง

เห็นไหมโอ้โห

ดูสิดิฉันอยากเห็นเสื้อด้านหลังเลยอะ
ของคนที่มีผ้าคลุมเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ย

ซึ่งหมอผีคนนี้ที่เราไปคุยด้วยเนี่ย

เป็นเสียงเด็กในบ้านที่นั่งดูอยู่แล้วก็ร้องเพราะตกใจไฟ
แต่ว่าไม่ใช่เสียงของคนที่มาทำพิธี
ไม่ได้เป็นคนทำพิธีร้องโอดโอยอะไรทั้งสิ้น
แต่มันก็เหมือนจังหวะมันได้มากนะ
ทีแรกผมก็คิดว่าไฟวันไหนจะมากกว่ากันดูแล้วพอกัน

อายุสามสิบสามปีอาจารย์ภาคีทำพิธี

คือพอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย

แต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะบอกโอ้โห

นี่ไม่รวมกับคลิปคาถาหยุดฝนนะ
ใช่ค่ะ
คลิปคาถาหยุดฝนนี่ฮะ

เดี๋ยวฉันจับได้ฮะฮะฮิฮิสถานพิภพ

ว่าชาวบ้านเนี่ยลมมาแรงเหลือเกิน
หลังคาสังกษีกระเบื้องเขาจะพัดจะปลิวหมดแล้ว
นี่ถ้าช่วงนี้ที่ไหนน้ำจะท่วมนี่เรียกแกไปได้ไหมคะ
ก็ถ้าบ้านคุณพายุลูกเห็บจะมาคุณก็
เรียกแกไปได้ไหม เรียกอาจารย์ภาคี นะฮะ

วันนี้เราไปหาอาจารย์ภาคีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากมีคลิปพ่นไฟล่าสุด
ใส่ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นกัน

ผู้หญิงเสื้อส้มคนนี้เนี่ย ทำใหม่ทำเก่ายังไม่เลิกหรืออะไรยังไง
หรือยังรักษาไล่ผีอะไรแบบนี้ต่อไป
คืออาจารย์บอกโอ้โหไม่ไหววันนี้เหนื่อย
ขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน

นะอยากจะจบดราม่าเรื่องนี้ด้วย
ภรรยาของอาจารย์นะครับมาให้สัมภาษณ์แทนนะครับ
นี่ฮะเธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ทุกหมด
ทั้งหมดทุกครั้งที่มีพิธีเกิดขึ้น

แล้วเป็นคนถ่ายคลิปทุกคลิปด้วย
เวลาสามีหรือว่าอาจารย์ภาคีทำพิธี

เพราะฉะนั้นให้ข้อมูลแทนได้
เธอชื่อสรินทิพย์นะฮะภรรยาของอาจารย์ภาคีนะครับ
เธอบอกว่าเอาที่นี่ก่อนเนี่ยฮะผู้หญิงเสื้อส้มคนนี้ที่เห็นในคลิปเนี่ย
นี่เป็นวันที่มีพิธีไหว้ครูนะครับตั้งแต่ปีหกสองแล้ว

เป็นลูกค้าที่เคยมาซื้อกับข้าวกับเธอที่ตลาดนัด
เธอขายกับข้าวที่ตลาดนัดนะภรรยาอาจารย์ภาคีเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยอึ่งเนี่ยมาบ่นให้เธอฟัง บอกว่าปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดนะ
เมื่อยตัวปวดแล้วก็ป่วยบ่อยด้วยลักษณะอาการมันยังไงอะ

ถามว่าทำไมถึงรู้สึกว่าเหมือนผีเข้า
อึงบอกว่าเคยไปรับขันแล้วก็ทำพิธีกับอาจารย์คนอื่นมานะ
แต่เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรดีขึ้น
เธอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นมารักษากับอาจารย์ภาคีสามีเธอดีกว่า

พอมารักษากับอาจารย์ภาคีอาจารย์ภาคีบอกว่า

แต่ก่อนจะพ่นไฟเนี่ยต้องถามความสมัครใจก่อนนะ

ยินยอมบนกระดาษเรียบร้อย

นะพอเจ้าตัวยินยอมเรียบร้อย
ก็รักษาด้วยวิธีการพ่นไฟ
แต่ถ้าใครไม่ยินยอมรักษาด้วยพิธีพ่นไฟ

อย่างเช่นอาบน้ำมนต์นี่อันนี้ก็มี
ซึ่งอึ่งที่ปรากฏในคลิป

พออาจารย์ภาคีพ่นไฟให้เสร็จ

ไม่มีอาการเป็นไข้ไม่ป่วยบ่อย
ไม่มีเหมือนกับคนถูกผีเข้า

ถูกต้องถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก

ไม่มีความร้อนไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่ร้อนเลยเหรอแล้วที่ร้องออกมานี่คือยังไงนะคะ

เอาไม่ได้ร้อง ดิฉันได้ยินคนเดียวเหรอเสียงนี้ อ๋อคุณได้ยินเหมือนดิฉันไหม อึงไม่ได้ร้อง เป็นเสียงผี ภรรยาอาจารย์ภาคีบอกว่าเนี่ยเสียงผี
ก็ได้ยินใช่ไหม ถูกต้อง เนี่ยเสียงผีที่มันสิงร่างของอึ่งอยู่ อ๋อเป็นเสียงผีที่ออกมาจากปากคุณอึ่ง ผีมันออกมาแล้ว แล้วมันก็ออกไป ตั้งแต่นั้นเขาก็หายดี อ๋อ
ไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรทั้งสิ้นถูกลอตเตอรี่บ่อยด้วย ส่วนเรื่องพิธีกรรมต่างๆของสามีค่ะ

เพราะบังคับกันไม่ได้ ขนาดตัวเธอเองเนี่ยอยู่กับอาจารย์ภาคีมาหกปีกว่าก็ยังไม่เชื่อทั้งหมดเลยนะ จนกระทั่งมาเห็นกับตาในทุกสิ่ง
ทุกอย่างแล้วคนที่เขารักษาเขาบอกเนี่ยถึงเชื่อนะฮะนี่คือสิ่งที่เธอเล่าให้เราฟังนะครับทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นเธออุ้มขันอยู่เนี่ยฮะ เพราะ ว่ามี ค่ะ อ๋อ
เธอบอกมีสื่อบางที่เนี่ยไปบอกว่าสามีเธอเนี่ยอมน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงแล้วไปพ่น
เป็นน้ำต้มเทียนต้มเองเลย เนี่ยเธอบอกขอยืนยันด้วยคนหนึ่งเนี่ยเอามาให้เห็นเลยเนี่ยเอาเทียนมาต้ม แล้วเทียนเนี่ยพอถูกต้ม
มันจะละลายเป็นของเหลวค่ะก็อมสามีเธอก็อมแล้วก็พ่นผ่านเปลวไฟ
มันก็เป็นเปลวไฟขนาดใหญ่ออกมาแล้วก็ทำพิธีไล่ผี
นี่ฮะเอามาให้ดูก็เท่านี้เองเธอบอก อุ้ยแต่ถ้าน้ำต้มเทียน
แล้วแล้วยังเหลวอยู่แล้วอมเข้าไปนี่น้ำร้อนมากนะคะ
เทียนยังต้องร้อนอยู่นะเพราะว่าเทียนมันเย็นตัวเร็วมาก
ก็ไม่รู้อาจารย์ เด็กคุณเคยเล่นไหมเอาเทียนมาหลอมอะ
แล้วเอานิ้วจุ่มลงไปให้มันออกมาเป็นปลอกนิ้ว
อาจารย์ภาคีเขาอาจจะ ไม่แปลว่ามันต้องร้อนมากจริงจริงนะ
อาจารย์แกโอ้โห เขาก็ทำของเขาได้อะใช่ไหม
แต่ไม่ว่าจะจะด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่การที่มีไฟใช่ไหม ค่ะ
เข้าไปสู่คนอย่างนี้เนี่ยมันก็อันตรายทั้งสิ้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าทีนี้เรื่องค่าครูที่บอกว่าโอ้โห
ทำพิธีให้ทีนึงเนี่ยเป็นหมื่นเลยเหรอ เออยังไง
อาจารย์ภาคีบอกไม่จริงนะครับทุกครั้งที่สามีทำพิธีให้ใครเนี่ย
ค่าครูแค่สองร้อยบาทบางคนไม่มีเงินเนี่ย
เอาค่าครูแค่เก้าบาทก็มีแต่ที่ว่าโอ้โหเป็นหมื่นหมื่นเนี่ย
มันเป็นค่าของไม่ใช่ค่าครู ค่ะ
อย่างเช่นเวลาทำพิธีมันต้องมีค่าชุดใบสีมีค่าผลไม้
ดอกไม้ทูบเทียนต่างพวกนี้ราคามันสูงนะ
ค่าครูไม่ได้โหดนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย
ค่าครูแบบเป็นหมื่นจริงเนี่ยป่าเนี้ยรวยไปนานแล้ว อืม
คือจริงไม่ได้เรียกค่าครูแพงขนาดนี้นะคะ
อาจารย์ครูเขาเนี่ยจะอยู่แค่สองร้อยคนไม่มีจริง
เก้าบาทตั้งขันครูซึ่งของพวกเนี้ยพี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า
มันต้องมีครูมีขันมีครูเราต้องตั้งขันครูให้เขา
ใช่ไหมคะแต่กรณีที่ที่ที่พูดกันออกไปเนี่ย
ว่าทางอาจารย์เรียกเป็นหมื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกจริง
แต่เงินหนึ่งหมื่นเนี่ยซื้อของทำพิธีไม่ได้เอามาเข้ากระเป๋า
ถ้าเรียกขนาดนั้นคนจำนวนห้าคนห้าหมื่นป่ะเนี้ย
รวยแล้วพี่พอมีการแชร์กันออกไปมันจะมองว่าเหมือนเพิ่งลงเมื่อไวนี้
แต่จริงแล้วถ้าไปไล่ดูมันนานแล้วค่ะสองสามปีได้แล้วคลิปที่ลงลง
ไม่ใช่พ่นประเด็นพี่เสื้อส้มคนเดียวอาจารย์พ่นลูกศิษย์ทุกคน
แล้วไฟไฟอาจารย์เนี่ยเขาเขาจะเรียกว่าอะไร
คือไฟคืออะไรอะเขาเขาพ่นลงไปคือไม่ได้ทำลาย
มันเป็นมหานิยมส่วนหนึ่งของเขาที่เขาทำมานานแล้วที่อมวันนั้นคืออมน้ำ
ไม่ใช่น้ำมันการ์ดนะคะพี่ไม่ใช่น้ำมันการ์ดแน่นอน อ่า อมน้ำแล้วก็
อมเทียนอมเทียนก่อนอมเทียน อ่าใช่เอาแน่นอน
ไม่มีน้ำมันการ์ดนะคะเขาชื่อพี่อึ่ง อันนี้พี่เขาโดนของมานะคะ
งานไหว้ครูอันนี้เป็นงานไหว้ครูเมื่อสามสี่ปีที่แล้ว อ่า
น้องหนูวัยรุ่นทั้งหลายฟังอยู่อย่าไปลอกเลียนแบบนะฮะ ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้อะเอาเป็นว่าเขาพ่นแล้วมีไฟออกมาอันตรายทั้งนั้นนะครับ
อมอะไรเข้าปากเราก็ไม่ดีทั้งนั้นอะใช่ไหม วัตถุมันอันตรายทั้งนั้นอะ จริงค่ะ
จะเป็นเทียนจะเป็นน้ำมันการ์ดอะไรก็แล้วแต่เธอก็ขอชี้แจงเรื่องหนึ่งบอกว่า
นี่เป็นคลิปเก่าทั้งนั้นนะฮะเธอบอกนะครับเพราะว่าอาจารย์ภาคี
ไม่ได้เปิดบ้านนานแล้วตั้งแต่มีโควิดระบาดไม่ได้รับทำพิธีอะไรให้ใครเลย
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันว่าไม่ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้า อ่า ค่ะ
นี่อาจารย์ภาคีวันนี้แกบอกแกเหนื่อย เหนื่อยดูหมดแรง
ว่างต้องเอาเทียนพรรษามาให้แกสักเล่ม แกจะอมไหวเหรอคะ?
เผื่อไว้ต้ม เผื่อของขาด เอาไว้ต้ม แกบอกแกไม่รักษาแล้ว
คือคือเรานำเสนอให้ดูก็อยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าเออแบบนี้มันก็มีเหมือนกันนะ
แต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะว่าเวลาปวดเมื่อยจะไปหาหมอหรืออยากจะลองมาสายนี้ก็แล้วแต่ค่ะ
เราไม่ตัดสินกันนะ เอาคุณผู้ชม